ผู้ชายคนหนึ่งนะคะเขาบอกว่าสร้อยคอเขาขาด
ก็เลยเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไลน์ด้วย
เพราะว่าวิธีการเชื่อมเนี่ยนะคะค่าเชื่อมเขาบอก หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
โอ้โหถ้าเชื่อมแพงขนาดนี้เปลี่ยนเลยดีกว่า
แต่ในช่วงที่เปลี่ยนก็ต้องขอดูลายใหม่ใช่ไหม
เจ้าหน้าที่ของร้านเอามาให้ดูหลายเส้น
เขาใช้ช่วงเวลานั้นแหละแอบเอาเส้นหนึ่งใส่กระเป๋ากางเกง

ในช่วงที่ทำทีทำท่าเป็นเลือกเนี่ยนะคะ

จับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดผู้ชายคนนี้นะคะ
ผมสั้นเกลียนเลยมีไฝแล้วก็มีปานที่หน้าผาก
เอาสร้อยทองของห้างทองคุงเซ่งเห็งในอำเภอคลองหลวงปฐุมธานี
โดยซ่อนสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท
ราคาตอนนี้ก็สองหมื่นสี่พันบาทไว้ในอุ้งมือ

ตำรวจลงพื้นที่เลยทราบชื่อคนร้ายค่ะ
นายสมคิดน้อยอภัยพักอยู่ที่อำเภอคลองหลวงปฐุมธานี
สมคิดเนี่ยรับสารภาพบอกว่าเอาสร้อยคอทองคำของตัวเองเนี่ย
ที่ขาดมาเปลี่ยนที่ร้านโดยทางร้านคิดเงิน หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
ทางร้านเองก็เลยยื่นสร้อยคอทองคำมาให้เลือก
เขาก็กำไว้ในมือเส้นหนึ่ง
แล้วก็อาศัยช่วงที่คนขายเผลอ
หันไปหันมาเอาสร้อยคอทองคำเก็บไว้ในกางเกง
แล้วก็เดินออกจากร้านไปขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านไปเลยค่ะ

เปลี่ยนเลยครับ แล้วก็ให้ให้เขา อ่าแล้วไงต่อ
หยิบไลน์มาให้ แล้วผมก็ถือ

อืม

แล้วเขาก็เอาของของผม

แล้วออกมาแล้วก็เขา

แล้วก็ที่หนึ่ง

อือฮึ แล้วลุงได้หยิบ
เกินเกินมาเส้นหนึ่งหรือ
หรือว่ายังไง ติดมือมาเส้นหนึ่ง หยิบติดมือ
เอาทีมข่าวของเราถาม

ไป ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้ตั้ง

โจรดำเนินคดีนะคะ ครับ